ตำรวจบุกรวบตัวผู้ค้ายาเสพติด

แล้วก็ตำรวจไปรวบที่ไหนรู้ไหมฮะ

ถามว่าตรวจพบยาบ้าในกระเป๋าที่พกมาติดตัวไหม

คุณผู้ชมฮะนี่อ่านข่าวนี้แล้วต้องถอนหายใจนิดนึง
ใช่คือเป็นครูจริงก็จะปลูกฝังเด็กเนาะ

แต่กลายเป็นว่าตัวครูพกเอาไว้ทั้งเสพทั้งขายเองเลยเหรอคะ
ฝ่ายปกครองกับตำรวจในพื้นที่จังหวัดชายภูมินะฮะ
ส่วนที่กำลังกันจับกลุ่มตัวนายธานินทิพย์ครูนอก
เป็นครูอัตราจ้างเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอหนองบัวระเหวที่จังหวัดชายภูมินะครับ
โดยนาทีที่ไปถึงตำรวจคุณก็ต้องตรวจสิฮะ
ตรวจค้นกระโปรงกระเป๋าพบยาบ้าสามถุง
รวมทั้งหมด สามร้อยสามสิบเจ็ด เม็ด เงินสดอีก ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ค่ะ
และอะไรอีกไหมฮะก็ต้องตรวจปัสสาวะ
พบเป็นสีม่วงคุณเป็นสีม่วงแสดงว่าทั้งเสพด้วย

มีอาวุธปืนด้วยฮะจุดสามแปดพร้อมกระสุนสามนัด
ซุกซ่อนอยู่ในตู้เก็บของของโรงเรียน
และมีรถจักรยานยนต์ดัดแปลงสภาพอีกหนึ่งคัน

เจ้าตัวสารภาพทำมาแล้วสามครั้งทำคืออะไรสามครั้ง
นี่คือขายไม่นับการเสพนะ
ส่วนที่พกยาบ้าติดตัวไว้ในกระเป๋าเนี่ย
เขาบอกว่าแค่พกไว้เสพและแบ่งขายบางส่วน

ผู้ต้องหายังย้อนถามนักข่าวของเรา
ผมเสพวันละ สิบถึงยี่สิบ เม็ดแต่อาการผมปกติ

ไม่มีอาการมาสอนหนังสือเด็กอย่างนี้หรอคะ
แล้วเขาบอกโอ้โหผมเสพวันหนึ่งสิบยี่สิบเมตร
คนอื่นเขาเสพกันยังไงนะถึงได้หลอน
ผมไม่เห็นหลอนเลยฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
อันนั้นหรือมี บอกครับผมยังว่าเขาฝึกยังไงผิดป่า คนอื่นนะครับ เออ แล้วสิบสิบถึงไอ้ยี่สิบ
นี่แหละครับคุณผู้ชมคือตำรวจต้องสอบประวัติต่อนะ

เพราะว่าการมาเป็นครู
แต่ว่ามียาเสพติดไว้จำหน่ายไว้ขายด้วย
ขายมานานหรือยังหรือเกี่ยวพันกับยาเสพติดมานานหรือยังนะฮะ

พบว่าผัวพันกับยาเสพติดมากว่า ห้า ปีแล้วนะครับ
แถมยังมีคดีเกี่ยวกับอาวุธปืน
ทีนี้ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ
เนี่ยแต่ครูเขาบอกนะว่ายาที่มีเขาขายให้กับผู้ใหญ่
แต่คุณจะเชื่อไหมพอเห็นแบบนี้
เพราะว่าครูคือคนที่อยู่ใกล้ชิดกับนักเรียนมาก
ใช่นี่กลายเป็นประเด็นที่ตำรวจต้องตรวจสอบต่อเลยนะ